ที่จังหวัดเชียงรายนะครับตำรวจแม่ฟ้าหลวงไปจับคนร้ายที่ซุกซ่อนอาวุธสงคราม
อีกทั้งยังมียาเสพติดอยู่ในความครอบครองด้วยนะฮะ
แม่กำลังจะขึ้นดอยเลยครับ
อันนี้ลุงถอดถอดล้างตลอดเลยใช่ไหม ถอดบ่อยๆเหรอ?
ชอบชอบปืน อืม ชอบปืน
อืมเอา อ่า เลเซอร์ใส่เหมือนกัน เลเซอร์อะไรลูกเขาเลย คือยิงไปกี่นัดแล้วนี่ เอาดูสูงอะ
นะน้องชิง ยิงกี่นัดละ

อะถอดประกอบอาก้ากันให้เห็นอย่างชำนาญแต่เป็นผู้ต้องหานะครับ

ตำรวจแม่ฟ้าหลวงครับเข้าตรวจค้นบ้านร้างที่สร้างไว้เฝ้าสุสานกลางป่าท้ายหมู่บ้านหินคำ
หมู่ยี่สิบเจ็ดตะบนแม่สลองอำเภอแม่ฟ้าหลวงครับ
เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าเป็นแหล่งพักยานะครับยาเสพติดนะครับ
แล้วก็ซุกซ่อนอาวุธสงครามของแก๊งขนยาเสพติดนี่แหละ
ไปพบนายซองฉิงแทร่หว่างอายุหกสิบเจ็ดปี
แล้วก็มียาบ้าสามสิบหกเมตรอยู่ในหลอดกาแฟนะซุกอยู่ในกระเป๋า
แล้วก็มีอาวุธปืนแก๊ปครับเป็นปืนแก๊ปยาวสามกระบอกวางอยู่
นะฮะวางอยู่ข้างที่นอนใกล้ใกล้กันก็เจอเครื่องกระสุนปืน
เอ็ม สิบหก หกสิบ นัด ลูกกระสุนปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด อีก สามสิบ นัดครับ
นอกจากนี้ยังตรวจค้นในเล้าไก่อยู่ข้างบ้าน
ไปเจออาวุธสงครามเป็น เอ็ม สิบหก อีกหนึ่งกระบอกนะครับปืนอาก้าหรือว่าปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด อีกหนึ่งกระบอกด้วย
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การว่ายาบ้าของกลางเนี่ยซื้อมาไว้เสพ
เอาแล้วปืนแก๊ปยาวอะปืนแก๊ปยาวสามกระบอกซื้อมาไว้ล่าสัตว์
แล้วเอาปืนทั้งหมดเนี่ยเอาไว้เอาไว้คนเดียวเลยเหรอเขาบอกว่ามีชาวบ้านมูเซอร์ไม่ทราบชื่อ
เอามาขายในราคากระบอกละหกหมื่นบาทครับ พันตำรวจเอกสงกรานต์สรรวงท่านผู้กำกับสภแม่ฟ้าหลวงนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าผู้ต้องหารายนี้นะครับหนีหมายจับมาแล้วแปดปี
ซ่อนอยู่ในป่านั่นแหละครับแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มคาราวานขนยาเสพติด
ทำให้เป็นสายนะฮะเป็นสายให้กลุ่มให้กับกลุ่มขนยาเสพติด
แล้วก็เก็บปืนไว้ให้ด้วยนะฮะเพื่อจะใช้คุ้มกันไอ้พวกคาราวานขนยาเสพติดนี่แหละครับ